ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะไปซื้อโดนัทย้ำว่าเป็นโดนัทเจ้าดัง
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งกะจะฟินเลยวันนี้อยากกินโด
ฟินไหมไม่ต้องนับแคลกัดเข้าไปเอามาดูนึกว่าน้ำตาลไอซิ่ง
เห็นเป็นขาวสรุปเชื้อราค่ะ มันสอดไส้มาด้านใน อุ้ยตายแล้ว
เธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์คุณจะขายของแบบนี้ไม่ได้
ร้านก็น่าจะจบไปด้วยเนี่ยนะคะอ้าวเขาเอาเรื่องนี้มาโพสต์
แล้วเขาก็บอกว่าคุณจะเอาของเก่าแบบนี้มาให้กับลูกค้าทานไม่ได้
ขึ้นราขนาดนี้ค้างมาแล้วกี่วันจ๊ะชิ้นที่เหลือใครจะกล้าทาน
แฮชแท็กจัญญาบันในการขายอยู่ไหน
หลังจากเรื่องนี้ภาพนี้ถูกแชร์ออกไปผู้จัดการสาขาร้านโดนัทชื่อดังร้านนี้
โทรศัพท์มาขอโทษคนโพสต์เลยค่ะแล้วก็บอกเดี๋ยวจ่ายเงินคืนให้
เอาแบบเต็มจำนวนเลยวันนั้นซื้อไปเท่าไหร่จ่ายคืนให้หมดเลย
โดยผู้จัดการสาขาแนะนำให้ไปพบแพทย์ด้วยจะรับผิดชอบค่ารักษาให้อีกด้วย
เขาบอกแบบนี้ไปหาหมอนะไปตรวจร่างกายซะนะครับถ้ามีอะไรผมช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลด้วย
พร้อมทั้งจะสอบสวนหาสาเหตุเนื่องจากทางร้าน ทำโดนัทขายแบบวันต่อวัน
ถ้าขายไม่หมดพนักงานต้องเอาไปทิ้งอยู่แล้วนี่คือนโยบายของร้าน
จึงยังไม่รู้ว่าโดนัทชิ้นดังกล่าวปะปนมาได้อย่างไรเขาย้ำว่าขายวันต่อวัน
แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะรับผิดชอบทุกอย่างแต่เงินที่รับผิดชอบมา
มันรับผิดชอบจุดด่างพร้อยที่อยู่ในใจเกี่ยวกับโดนัทไม่ได้แล้ว ค่ะ